วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เป็นวันสุดท้ายครับ

เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขร่างรัฐมนูลนะครับ
ให้กับทางด้านของกรรมการร่างรัฐธรรมนูล

จะมีการเขย่าร่างธรรมนุนหรือไม่

ติดตามพร้อมกันได้กับสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองวันนี้ครับ

ก็เป็นวันสุดท้ายที่จะยื่นข้อเสนอแนะ

เราจะร่วมวิจารณ์อะไรกันบ้างดีไหมคะ

ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่า

มาพิจารณาการแก้ไขกัน
ว่ามันจะแก้อะไรอะไรกันได้บ้างเนี่ยนะครับ

นะครับมันก็มี อันแรกเนี่ยที่เห็นเห็นกัน

พรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยเอามาว่านายกรัฐมนตรี
ที่เอามาจากคนนอกเนี่ยบางส่วนก็เออก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยนะ
ถ้าภาวะฉุกเฉินหรืออะไรขึ้นมาอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย
ตอนนี้เขาก็ออกมามีความเห็นเหมือนกันส่งให้ไปพิจารณา
ก็คือว่าการจะเอาคนนอกมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยช่วยบอกหน่อย
ว่าจะเอามาในสถานการณ์ไหน ไม่ใช่มาได้ทุกสถานการณ์ ค่ะ
เอาให้มันชัดๆถ้าชัดๆออกมาอย่างนี้เหตุการณ์บ้านเมืองมันวุ่นวายอย่างนี้
โอเคนะฮะแต่ก็ขอมาให้เขียนมาด้วยในรัฐธรรมนูญอันนี้ นะครับ อืมอืม
อันที่สองในเรื่องของประเด็น การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนะครับ
ที่เขามองดูว่าโอ้โหนี่มันเหมือนกับ อำนาจอธิปไตยเนี่ยนะครับ
มาจากฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการเนี่ยนะครับ
แต่รัฐมนุนของอาจารย์มีชัยในพิเศษนะฮะ กลายเป็นสี่ นะฮะไม่ใช่สามแล้ว
สี่คือองค์กรอิสระที่สามารถมาควบคุมเหล่านี้ได้อีกนะฮะ
ถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อเสนอที่สำคัญนะครับว่า
ช่วยจัดการหน่อยนะฮะว่าจะทำได้ไหมนะฮะ
เรียกว่าเขียนศิลาจารึกอะไรเงี้ยนะฮะที่ไม่ต้องให้มีการแก้ไขแล้ว
ในเรื่องรัฐมนูลที่ปรากฏร่างแรกออกมาเนี่ยนะครับ
มีความจริงที่ปรากฏอย่างหนึ่งก็คือ
ไม่มีผู้ใดเลยที่เห็นชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งร่าง
นอกจากท่านกรรมการยี่สิบกว่าคนนะครับ
ฉะนั้นมันเป็นข้อคิดตรงที่ว่า
การแสดงออกของแต่ละกลุ่มแต่ละองค์กรแต่ละคนเนี่ยมันมีน้ำหนักแค่ไหนนะครับ
การที่สนชมีมติ
ซึ่งผมถือว่าค่อนข้างรุนแรงที่จะไม่เห็นชอบในหลายประเด็นสำคัญเนี่ย
ก็เป็นสัญญาณอันหนึ่งที่สอให้เห็นว่า
นะครับถ้าไม่มีการแก้ไขนี่คาดไว้เลยว่าคงไม่ผ่านประชามติ
แต่ถ้ามีการแก้ไขแก้ไขได้ขนาดไหนนะครับ
รวมทั้งของสปทหรือขององค์กรต่างทั้งหลายทั้งปวง
ในขณะที่พวกเราที่นั่งวิเคราะห์วิจารณ์กันอยู่นี้
ผมคิดว่าอย่างผมเองไม่คิดว่าจะต้องเสนออะไรไปถึง คณะกรรมการโดยตรง
แต่จะออกความเห็นลอยไปสู่ประชาชนเพื่อให้ ได้ติดตาม
ประกอบการติดตามเหตุการณ์สถานการณ์ทางการเมืองในเรื่องรัฐธรรมนูญ
ส่วนประเด็นอื่นผมอยากจะพูดถึงเรื่องที่เอ่ยถึงว่า
ให้อำนาจองค์กรอิสระเช่นสารรัฐมนูลอะไรมากเกินไปเนี่ย
รู้สึกเราจะกลัวกันเกินเหตุนะครับ ถ้าหากว่าไม่เอาแนวทางนี้
จะเอาคอปปกลับมาหรือยังไรนะครับต้องระวังตรงจุดนี้
ให้รัฐสภาเป็นคนตัดสินใจเอง
รัฐสภาคงตัดสินใจลำบากเพราะในระบบการเมืองของไทยเท่าที่ผ่านมา
ตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าจนถึงปัจจุบัน สามอำนาจเนี่ย
อำนาจของรัฐสภาไม่เคยเหนือกว่าอำนาจฝ่ายบริหารได้เลย
มีแต่อำนาจบริหารคณะรัฐมนตรีรัฐบาล control สภาได้ทุกครั้งไป นะครับ
ฉะนั้นรัฐสภาจะมาตัดสินอะไรเนี่ยมันมันก็คือรัฐบาลตัดสินเองนั่นแหละ
ชงเองกินเองไม่ได้ ต้องมีอำนาจอื่นนะครับ
แต่ไม่ใช่อธิปไตยที่สี่ ถ้าไม่เอาองค์กรอิสระที่ผ่านกระบวนการ
คือผมก็ไม่เข้าใจทำไมถึงไปจงเกลียดจงชังตั้งข้อรังเกียจสารรัฐธรรมนูญกันนักกันหนานะครับ
ผมว่าองค์กรนี้เป็นองค์กรที่ผ่านกระบวนการมาพอสมควรที่จะ วินิจฉัยชี้ขาดอะไรได้ดีกว่าองค์กรอื่นๆ
และดีกว่าคอปป ในฉบับของอาจารย์บวรศักดิ์ที่ผมเองก็ รับไม่ได้นะครับ
ถ้าไม่เอาศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเนี่ย คงจะต้องย้อนกลับไปถึงกปปซึ่งจะต้อง คัดค้านกันเสียงดังกว่านี้
แล้วก็มีประเด็นสุดท้ายประเด็นหนึ่งคือเสียงเรียกร้องต้องการที่การเมืองเดี๋ยวจะเอาท่าโน้นท่านี้จะรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
นักการเมืองกับการเลือกตั้งเนี่ยเป็นของ คู่กันนะฮะ ไม่ว่าจะค้านหรือไม่ค้าน
จะผ่านหรือผ่านแบบทุลักทุเลอะไรแบบนี้นะเมื่อมีการเลือกตั้งเมื่อไหร่ นักการเมืองหน้าเดิมๆก็จะมาลงเลือกตั้ง ค่ะ
ถ้าเราคิดอันนี้คิดเล่นๆแต่ถ้าเป็นจริงได้ก็ดีคือ ถ้าจะปฏิรูปการเมืองกันไม่ลองสักครั้งเหรอครับว่า
เพียงแค่เขียนในรัฐธรรมนูญไว้สักมาตราหนึ่งว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปนี้ผู้มีคุณสมบัติ สมัครก็คือ ต้องไม่เคยเป็นสสมาก่อน
เรียกว่าล้างบางกันเลยแล้วก็คุณจะส่งลูกหลานส่งใครมาก็

มีสิครับ รับรองว่าคนในประเทศนี้อีก หกสิบ ล้านคนเนี่ยตัดไป ห้าร้อย คนพันคนเนี่ยนะ ต้องมี ค่ะ
แต่ลูกหลานนี่มาได้ไหมคะ ได้ไม่
จะเป็นพ่อแม่ลูกหลานเพียงแต่ตัวคุณไม่ว่าคุณจะมีบทบาทในทางบวกหรือทางลบในการเมืองที่ผ่านมา เจ็ดแปดสิบ ปีเนี่ยนะ
หยุดสักสมัยได้ไหม เอารัฐธรรมนูญใหม่ปฏิรูปเอาคนที่ไม่เคยเป็นสสเข้ามาเป็นสสมาดูที่ว่ามันจะเป็นยังไง
เห็นเป็นเรื่องตลกก็ว่าไปแต่ว่าสักวันหนึ่งก็จะคิดถึงข้อเสนอนี้
นี่ยาแรงแล้วพี่ธงให้ยาแรงมากกว่า กรทเนี่ยเป็นความ
ตั้งใจไหมที่บอกว่าออกมาให้มันแรงสุดคั่วไปก่อน

ถ้ามีการคัดค้านค่ะอาทร
ก็เป็นแท็กติกอย่างหนึ่งได้

ในกรณีที่ติดเชื้อในกระแสโลหิตก็ถ่ายเลือด

แต่เอาละคงผ่านยาก

ไอ้ที่มันยังกระจุยกระจายกระหมงโฉงเฉงอะไรกันอยู่เนี่ย
มันเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นบรรยากาศ

เผด็จการร่างรัฐธรรมนูลไม่ให้ประชาธิปไตยเนี่ยผม
ผมว่านี่คือบรรยากาศประชาธิปไตยนะ
ก่อนที่จะไปเขย่ากันให้ตกผลึกลงตัวเป็นร่างสุดท้ายเนี่ย

อย่ามองในเรื่องของความไม่ปรองดองอะไรกันเลยนะ
ผมมองว่าที่เป็นอย่างนี้เนี่ย
เพราะว่าเราผ่านประวัติศาสตร์ลำนูนกันมาเยอะ
ผมก็พูดซ้ำอีกนะแต่เสียงตกร่อง
แล้วมันก็แก้ปัญหาไม่ลงตัวสักที
ผมอ่านใจอาจารย์มีชัยออกข่าวนี้จะได้รับการบ้านมาอย่างไร
ผมไม่ทราบรายละเอียดนะฮะ
แต่ว่าอาจารย์มีชัยเนี่ยต้องการตอบโจทย์
ที่มันเป็นวิกฤตของประเทศอยู่นะฮะ
ก็คือร่างเขียนลำนูนออกมาโดย

บวกกับไม่ไว้วางใจนักการเมือง
มันก็ขณะเดียวกันทางนักการเมืองก็

เพราะมองว่าทหารคือเงา

มันก็เลยเกิดบรรยากาศอย่างนี้

เพื่อให้ประชาชนตัดสิน
ความไม่ลงตัวอันนี้เอาละละไว้ในที่เข้าใจ

ซึ่งมันเป็นโรคร้ายกินลึก

จะแก้ได้จะป้องกันได้แค่ไหนนั้น

หรือกระสือเนี่ยเข้าสิงนะ
เราจำเป็นต้องไล่ผีปอบหรือกระสือออกไหม

ไม่งั้นประเทศเราก็จะไปไม่รอด
แล้วจะมั่นใจว่าจะไม่มีปอบตัวใหม่เข้ามาเหรอคะพี่ลิขิต

กันปอบตัวเก่าแล้วก็เขียนป้องกันปอบตัวใหม่ไว้ด้วยไง

ร่างรัฐธรรมนูญจากความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันครับครับ
จนกลายเป็นว่าอาจารย์มีชัยก็ต้องมาตอบคำถาม
บอกว่าจริงแล้วร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เพื่อประชาชนจริงนะไม่ใช่เพื่อนนักการเมือง
เหมือนกับว่าร่างโดยมองเฉพาะเรื่องของนักการเมือง

มองเฉพาะนักการเมืองก็ก็นักการเมืองสร้างปัญหามาตลอด
ก็อาจจะมองแบบนั้นก็มีนักการเมืองบอกว่า
มันเต็มไปด้วยค่ายกล รัฐธรรมนูลเนี่ย
ซึ่งผมก็สามารถมองได้ว่า
ในฐานะผมคนดูนะฮะ ก็ ศรีธนญชัย
ใช้รัฐมนูลแบบศรีถนนชัยกันนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ควรจะเจอรัฐธรรมนูญที่มีค่ายกลบ้าง

เพราะว่า มันมันอยู่ที่บรรยากาศมากกว่า
ทุกวันนี้นะไอ้เรื่องรัฐมนูลความเห็นต่างมันมีอยู่แน่
ฉะนั้นเนี่ยไอ้ฝ่ายอำนาจรัฐหรือคนที่เขียนเนี่ย
ก็ต้องควรเปิดใจให้กว้างๆแล้วก็รับฟัง

เพราะฉะนั้นมันก็เป็นพอมันเป็นการเมืองเนี่ย
เรื่องที่จะเป็นเหตุเป็นผลมันก็น้อยลง
เพราะว่าไอ้พวกไม่เห็นด้วยเนี่ย
เขาก็รายวันเลยเขาตั้งตั้งแบบ เกมเล่นเกม
พูดทุกวัน พูดจนทำให้พวกรัฐบาลหงุดหงิด
ทำให้นายกตูท้องผูกไปหลายวัน
เพราะว่าไม่เข้าใจบรรยากาศมันไง
มันต้องเป็นอย่างนี้แหละไม่
ไม่ว่าประเทศไหนประชาธิปไตยแค่ไหนก็เป็นอย่างนี้
ฉะนั้นเนี่ย ถ้าฝ่ายกรรมาธิการเนี่ย

ให้ให้อย่างน้อยให้ประชาชนได้รับรู้ว่า
ที่เขาคิดอย่างนี้เพราะอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้า

ในฐานะที่คุมเกมทั้งหมดเนี่ย
ถ้าไปเล่นบทอย่างนายก ประยุทธ์เนี่ย
มันก็ยิ่งบรรยากาศก็ยิ่งไปเข้าทางเข้าไปอีก
แทนที่จะฟังเหตุฟังผลกันก็อ้าว
นี่แสดงว่า รัฐบาลต้องการ ให้เป็นไปตาม
ไอ้ร่างแรกใช่ใช่หรือไม่นะ
ประเด็นที่สองก็คือเอ้ยอยู่ต้องการอย่างนี้เหรอ

ถ้าก็ฟังนี่พอนักข่าวถามว่า เอ้ย ตอบทุกวันแล้ว

มันจะทำให้บรรยากาศมันจะไม่เป็นคู่ขัดแย้ง
มีแต่ว่าเอาเอาความคิดเข้าเข้ามาใส่ตะก้า
แล้วก็แยกแยะแล้วก็ให้กรรมาธิการเข้าไปพิจารณา

แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ปัญหาประเทศเนี่ยมันมันเยอะมาก

มันก็เลยไม่มัวแต่มามั่วกันอยู่ตรงเข่งรัฐมนูลเลย
ก็จะไปแก้ปัญหาอย่างอื่นก็ยากขึ้นแล้ว
เพราะมันต้องใช้สมองใช้วิธีปฏิบัติ
เหมือนอย่างที่พอนายกออกมาแล้วเนี่ย
เรื่องงานที่ให้เคยมอบให้พลเอกประยุทธ์ตลอด
ไม่ไม่ไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร
วันนี้ก็ต้องมาเปลี่ยนบทบาทมาไล่ชี้
มันก็เป็นเรื่องที่ ดี ใช่ไหม ใช่จี้ งานค่ะ

แล้วก็ขณะเดียวกันก็ ข่าววงในก็
ภายในคอสชฝ่ายทหารมีปัญหา
มันก็ยิ่งไปกันใหญ่กลายเป็นเหมือน
จะมีระเบิดลงประเทศเราแล้ว ใช่ไหม
นี่ถ้ากลับไปคิดทุกฝ่ายนะ
มันก็จะทำให้บรรยากาศมันสร้างสรรค์มากกว่า

แต่เราก็จะต้องยอมรับว่าต้องเห็นบรรยากาศแบบนี้ไปเรื่อย
จนกว่าจะเห็นร่างสุดท้ายไหมคะ มันก็แน่นอน

จบ ใช่ไหม แล้วก็ คนที่มันไม่เห็นด้วยอะไรที่ที่มีเป้าหมายทาง
การเมืองนะ เขาก็พยายาม จี้ที่จุดนี้อยู่ตลอด ค่ะ ค่ะ ระหว่างบรรยา
แต่วันนี้ก็มีข่าวลึกว่ามีผัญญาภายใน
แม้แต่คอสชมีอำนาจแต่วันนี้
ที่มีออกมาพูดออกมาพูดออกมาแสดงความเห็นขัดแย้งอะไรเนี่ย

เพราะนักการเมืองเนี่ยพอเริ่มต้นมาร่างรัฐมนูลเนี่ย
ทุกคนชี้ไปหมดเลยว่าไม่ให้นักการเมืองมายุ่ง
เพราะนักการเมืองเนี่ยมันทำเป็นเหตุ
ที่มันต้องลบกันฆ่ากันยิงกันเนี่ยเพราะนักการเมือง
ฉะนั้นร่างรัฐมนูลมานี่เพื่อจัดการกับนักการเมือง

เมื่อมีโอกาสก็ต้องออกต้องแสดงต้องมีความคิดเห็น
แสดงความคิดเห็นมากๆเขาก็เรียกไปอบรมอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ
มันก็ จะไป บอกว่า ไม่ให้เขาปิดกั้นเขาเนี่ยไม่ให้เขาแสดงออกเนี่ย
ผมก็ว่ามันก็ไม่ถูกนะเพราะ เขาเนี่ยถ้าว่าไปแล้วนักการเมือง ค่ะ
ก็คือผู้ที่ใช้รัฐธรรมนูญอันนี้ เหมือนกับใช้รัฐธรรมนูญเนี่ย
ที่เป็นประเด็นสำคัญสำคัญเรื่องการเมืองการปกครองอะไรนี่

คือก็ต้องยอมปล่อยให้เขาออกมาพูดเรื่อยนะคะ
แล้วเขาก็ต้องพูด แล้วก็เชื่อว่าร่างรัฐธรรมนูญเสร็จก็ยังพูด

พูดจนประชามติเสร็จก็ยังพูดอีกเอาไปใช้ก็ยังพูดอีก
แก้ไขจะแก้ไม่แก้ก็พูดอีก
พูดจนอาจจะต้องมีการร่างรัฐมนุนใหม่อีกรอบ

คือที่นักการเมืองออกมาพูดออกมาอะไรต่ออะไรเนี่ย
แล้วแต่ผู้รับฟังว่า มีเหตุผลแค่ไหน
แต่มีอยู่ประเด็นหนึ่งที่ผมรับฟังแล้วก็
เพิ่งปรงใจเห็นว่านักการเมืองก็พูดถูกอยู่
ประเด็นหนึ่งนะครับว่ารัฐมนูลที่เป็นอยู่ขณะนี้เนี่ย
ตั้งเป้ากับนักการเมือง ที่จะป้องกันทุกอย่าง
เขียนซะจนเป็นเขาวงกฎจนกระดิกกระเดี้ยไม่ได้นะครับ
เขาเสนอว่าเมื่อรัฐมนุนออกมาแล้ว
ถ้าหากว่า คณะรัฐบาลชุดนี้หรือผู้สืบทอดอำนาจ
ลองเป็นรัฐบาลหลังรัฐมนูลนี้ดู
จะ บริหารราชการแผ่นดินได้หรือไม่นะครับ
ที่เขียนมาล็อกคนอื่นเนี่ยถ้าตัวเองไปลงนั่งตรงนั้น
จะทำสัญญาทำอะไรต้องผ่านสภาต้องอะไรต่ออะไรทุกอย่างตามกระบวนการนะครับ
ถ้าถึงวันนั้นแล้วก็จะรู้สึกว่าที่เขียนไว้
เป็นสอนกลับมาปักอกตัวเอง
จะแก้ไขรัฐมนูลก็คงแก้ยาก
เพราะว่าเขียนกระบวนการแก้ไว้อย่างอย่างวิลิศมาหลามาก

เขาบอกว่าไม่เข้าแล้ว ก็ถ้าสถานการณ์มันจำเป็นเนี่ย
มันอาจจะจำเป็น ต้องเข้า มา ครับใครเรียกร้อง ใครเรียกร้อง
งั้นแบบนี้อาจารย์มีชัยไม่น่าจะดื้อ

การเมืองเนี่ย มัน เป็นเรื่องของอำนาจชิ่ง ชิ่ง

ถ้าอำนาจในส่วนของผู้บริหาร
ไม่ลงตัวเนี่ยถ้าอำนาจไม่ลงตัว

ไม่ โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีเนี่ย

อืม
ที่มีอำนาจเป็นทางการ
ไม่ว่าใครไม่ว่าใคร
ไม่สามารถใช้อำนาจได้